ยุคนี้ต้องมีชื่อของคณะนี้เลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพ้

เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เขาเดินสายไปมูกัน

อย่างเมื่อวานนี้นะคะขนาดที่ยกคนแบบชาวคณะเลยนะ
บอสโจยมนินนี่นะไปพร้อมกับรถแห่ค่ะ

ตรงนี้อีกแล้วพี่แจ๊คบรรยากาศคึกคักมาก
มีเลขเด็ดมาจากน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่โอ้โหไม่ใช่งานบวชใครนะนี่

นี่บรรยากาศหน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
ที่ถนนศรีสะเกดอุบลราชธานีกิโลเมตรที่แปด

แห่มาเกาะติดหน้ารถแห่ของคณะหมอลำ

รถแห่สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสดิร์ด

แล้วเมื่อวานนี้ไปจอดทำการแสดงชุดใหญ่เลย
ไฮไลท์ก็จะเป็นการแสดงของนางเอกหมอลำประจำวง
ตอนนี้กำลังเป็นดาวรุ่งน้องอุ๋งอิ๋ง
ลูกสาวบุญธรรมของบอสโจเนี่ยคุณผู้ชม
แต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมจับไมค์ลำเพลินม่วนคักม่วนหลายเลยจ้า

บอสโจเขาตั้งใจจะพาน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วก็สมาชิกมาทำการแสดงแก้บนต่อหน้าศาลแม่ฮันนี่นะฮะ

น้องอุ๋งอิ๋งแต่งตัวยังไม่ทันเสร็จด้วยซ้ำ
ปรากฏว่านี่ยืนงงไปไก่ตาแตกเลยเกิดอะไร
มีคนมาจ้างงานจ้างกันหน้าศาลแม่ฮันนี่นี่แหละค่ะ

มีเอกสารจ้างงานจ้างแบบของจริงเสร็จสับเรียบร้อย
ขอล็อกคิวสาวน้อยเพชรบ้าน

ล่ะยังไม่ทันได้ของานเลยนะมา

แล้วนอกจากทำการแสดงถวายเสียงไปแล้วค่ะ
อสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ร่วมทำพิธีไหว้สารแม่ฮันนี่ด้วย
เอาข้าวของไปแก้บนนะคะโดยมีพ่อปู่สนชัยค่ะ
เป็นผู้นำในการทำพิธีขอพรให้การงานราบรื่น
คณะหมอลำจะเดินทางไปที่ไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกเส้นทางคุณผู้ชมอย่างที่รู้นะว่า

เพราะว่าทำการแสดงกันดึกยันเช้าเลยนะจ๊ะนี่แหละค่ะ
หลังจากขอพรกันไปแล้วขอพรอย่างเดียวไม่ได้
มาถึงศาลแม่ฮันนี่อย่างเดียวก็ต้องขอพรแม่ด้วย
โชคลาภต้องมาชาวบ้านก็ล้อมวงกันมาลุ้นสุดตัวเลยค่ะว่า
น้องอุ๋งอิ๋งงวดนี้หนูจะปังเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะฮะ
นี่หยิบได้อะไรกันบ้างหยิบเลขขึ้นมาทีนึงก็เฮกันทีนึง
ไม่รอช้าคุณผู้ชมค่ะลูกปิงปองสามลูกแรกพี่แจ๊ค
แล้วคุณดูดีนะสองสองห้าแล้วคุณฟังดีด้วยเพราะว่าอะไร
ชาวบ้านตะโกนขึ้นมาบอกว่าปีนี้ถ้าแม่ฮันนี่ยังอยู่แม่ฮันนี่อายุ
ห้าสิบสอง เอาล่ะสองห้าห้าสอง เออ น้องอุ๋งอิงล้วงได้สองสองห้า นะฮะ
ส่วนลูกปิงปองนะฮะชาวบ้านบอกว่าสามตัวมาแล้ว
ขอสองตัวบ้างเผื่อสองตัวท้ายนะ ล้วงมาได้ก็คือสอง สามนั่นเองค่ะ
นี่นะคะย้ำกันอีกรอบนะสามลูกแรก

ชาวบ้านก็แห่ตามเลขกันยกใหญ่เพราะอะไร
ที่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งหยิบมาตรงเลย
แปดศูนย์ โอ้สองสองห้าเนาะแล้วก็สองสามเนาะ

ถ้าแม่ฮันนี่ยังมีชีวิตอยู่ก็อายุ
ห้าสิบสอง นะคะเป็นเรื่องความเชื่อ
ดูแบบว่าซีเรียสจริงจังมากเลยนะ
เขารู้สึกว่าอะไรรู้ไหมแบกภาระความหวังทั้งหมู่บ้าน
ความหวังหมู่บ้าน คนรออยู่นะคะ